ทำเงินวันนี้นะฮะจะไปดูวิธีการของเกษตรกรที่เขาบอกว่าเขาแปลงเพศดอกเงาะเพื่อไม่ให้ผลผลิตมันล้นตลาด
คือถ้าออกพร้อมๆกันหลายๆสวน ล้นตลาด ราคา มันต่ำ แต่เขาขายเงาะได้ตลอดทั้งปี เป็นช่วงที่ราคาดีเพราะว่าผลผลิตไม่ล้นตลาดด้วยเขาทำได้อย่างไรติดตามกันเลยในช่วงของเ กษตรทำ เงิน มัน ล้น ราคาจะตกอืม ค่ะ เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ เปิดสวนเงาะบอกทางเลือกสร้างโอกาสทางการตลาดและขายได้ราคาดี เพราะที่นี่
เกษตรกรเขามีเทคนิคที่ทำให้ผลผลิตออกผลในช่วงที่ตลาดมีความต้องการสูงเกษตรกรเขาทำได้อย่างไร
ชาวตลอดข่าวบุกมาที่สวนเงาะที่ตำบลเพิ่มภูมิทรัพย์อำเภอบ้านนาสาจังหวัดสุราธานี
เจ้าของสวนก็คือคุณลุงสานิทพินิษเกษตรกรผู้ปลูกเงาะและพาชมสวนเงาะด้วยตัวเอง
คุณลุงสานิทถือว่าเป็นเกษตรกรที่ใช้องค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการทำสวนเกษตร
ผมก็เลยอยากรู้ครับว่าคุณลุงสานิทมีวิธีในการทำการตลาดอย่างไรบ้างครับ
การทำตลาดเราก็ต้องดูองค์ประกอบช่วงไหนออกมาก ถ้าช่วงไหนออกมากราคาก็ต่ำ
ของผมเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สี่แปลง ผมดูว่าในช่วงที่ เงาะออกเยอะ ดอกของผมก็เยอะ
ผมก็ใช้วิธีการเปลี่ยนเพศดอกโดยใช้ฮอร์โมนตระกูลออกซินมาเปลี่ยนเพศให้เป็นเพศผู้
เมื่อเราฉีดก่อนดอกบานประมาณสิบวัน ดอกที่ออกมาจะเปลี่ยนเป็นเพศผู้
ดอกเงาะที่ถูกแปลงเป็นเพศผู้ก็จะร่วงหล่นไปหมดโดยธรรมชาติของดอกเงาะนะครับ
อีกประมาณสักหนึ่งเดือนก็จะสร้างดอกชุดใหม่ขึ้นมาแทนที่ดอกที่ร่วงหล่นลงไปครับ
นี่เป็นเทคนิคในการเว้นระยะเวลาไม่ให้ผลผลิตออกพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองครับ
เทคนิคแบบนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองทางการตลาดเลยหรือเปล่าครับคุณลุงสานิต
ตอนนี้ครับเป็นโอกาสทองที่ผลผลิตในตลาดเริ่มลดน้อยหรือหมดลง เราก็อาศัยจังหวะนี้ในการทำตลาดทำให้ผมอยู่ได้นะครับ
แล้วขายได้ราคาดีตลอดนะครับผมทำแบบนี้มาสี่ปีแล้วครับ
แปลงเพศดอกเงาะถือว่าเป็นเทคนิคที่เปิดโอกาสทางการตลาดสูง คุณลุงสานิตเนี่ยก็กลายเป็นเกษตรกรเจ้าของสวนเงาะที่สามารถเก็บผลผลิตส่งออกต่างประเทศได้ทั้งจีนไต้หวันฮ่องกงและญี่ปุ่นในช่วงเวลาที่เงาะไม่ล้นตลาดและสร้างโอกาสได้ราคาดีกว่าสวนอื่นๆที่ขายในประเทศ
อย่างเงาะสีทองขายได้ในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ขณะที่ราคาตลาดน่ะ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมเอง เงาะโรงเรียนขายได้ราคา สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ราคาตลาดน่ะ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

เหมือนกันเลยทำไงดีเงาะกระป๋องครับ

ใช่แต่ว่าจริงมันเป็นไอเดียที่ดีสำหรับเกษตรกรที่ทำให้ผลผลิตมันขายได้ตลอดทั้งปีราคามันจะได้ไม่ตกจนเกินไปนะคะ